ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
กลับไม่อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์
ขุนพลไก่เดือยทองสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวจาก ยี่สิบเอ็ด ครั้งในเกมลีก
มีค่าเฉลี่ยอายุรวมเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น
แต่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นแกนหลักของทีม
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นคือการเพรสซิ่งคู่ต่อสู้
แม้เกมนี้ลิเวอร์พูลจะได้เล่นในบ้านก็ตาม
แต่การมีเกมกลางสัปดาห์ที่ต้องเจอกระดูกชิ้นโตอย่างดอดมุน
หลังจบโปรแกรมนัดที่ สามสิบสอง และไปเน้นอีก หก เกมที่เหลือ
ที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นคอยขัดขวางการไปสู่แชมป์หนแรกในรอบ ห้าสิบห้า ปี